เหตุเกิดที่ขอนแก่นเผื่อท่านจะร่วมกันแสดงความคิดเห็น
แม่ค้าขายเสื้อผ้ากับพ่อค้าขายส้มโอ
ก็เป็นเรื่องของที่ทางในการขายของ
ประมาณว่าเขาทะเลาะกันมีปัญหากัน
พ่อค้าส้มโอเนี่ยมาจอดรถขายของอยู่ริมถนน
แม่ค้าเสื้อผ้าก็บอกว่าโอ้โหนี่มันขวางหน้าร้านฉัน
สุดท้ายพ่อค้าส้มโอเขาบอกว่าเอ้าผมก็จอดขายของผมอยู่ตรงนี้

ทศบาลดิคุณใครใคร ผมขอดูใบเสร็จ เออไม่เกี่ยวถ้ามันใครมึงนะขอมาดูใบเสร็จกู อ้าวผมก็เป็นคนประชาชนคนหนึ่ง ไปเรียกมันมา
ไปเรียกมาเลย ไปเรียกมาทำไม
ไปเรียกมา ทำไมจะไปเรียกเดี๋ยวมันก็ออกมา มันเห็นไลฟ์สดพวกมึงเดี๋ยวมันก็ออกมาเทศกิจน่ะ
ฉันจะบอกไว้เลย ไม่ใช่ เอ้าฉันไม่ได้มีอะไรอะ เออถ้าเขามาไล่ผมจะไป ก็นั่นแหละผมก็ไม่มีอะไรผมมาขาย ไม่มีอะไรคุณ
แค่ฉันบอกว่า แค่ฉันบอกว่า มันจอดไม่ได้ทุกคนแหละ
ผมไม่อยากมีปัญหากับใครครับ ผมมาขาย

ไม่อยากมีปัญหากับพวกคุณ แต่พวกคุณก็ต้องรู้ เขาเช่าแล้ว เขาเสียเรียบร้อยแล้ว
ถ้าเกิดเขามามาจอดขวางหน้าบ้าน แล้วก็
ขายของมาได้ อ่า ฉันถามหน่อยสิ ถ้าคุณไม่อยากมีปัญหาคุณไปจอดฝั่งนู้นเลย เพราะฉันไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับใคร โอ้ยมันมันคุยกันได้ แม่นว่า ชนิดว่าแบบ มัน แต่ฉันบอกนะ
ริมถนนพาณิชเจริญตำบลเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น

คือตรงจุดนี้พ่อค้าขายส้มโอสามคนที่เขามาจอดรถ
แล้วก็ขายส้มโอตรงนี้ อันนี้มันคือริมถนนและเป็นฟุตบาท
แต่แม่ค้าขายเสื้อผ้าบอกว่าไอ้ที่ดินฝั่งด้านในฟุตบาทเนี่ย
มันเป็นที่ดินของครอบครัวของเขา
เขาก็ตั้งวางขายเสื้อผ้าของเขาอยู่หน้าถนนอยู่เหมือนกัน
มันก็เลยตกลงเอ๊ะ มันคือที่ใคร โอ้โหนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
เราก็เลยไปคุยกับทั้งสองฝ่ายนะเอาทางพ่อค้าส้มโอก่อนนะครับ
พ่อค้าส้มโอชื่อคุณมโนนะชื่อจริงชื่อทวีสมบูรณ์สูงเนิน
อายุห้าสิบปีนี่ฮะ คือคุณมโนพ่อค้าขายส้มโอเนี่ย
วันนี้ก็มาจอดขายที่เดิมนะครับค่ะแต่ไม่มีการปะทะ
หรือว่าพูดคุยอะไรกับฝั่งแม่ค้าร้านเสื้อผ้านะครับ
เดี๋ยวฟังทางพ่อค้าส้มโอหน่อยนะฮะ มันโควิดตลาดปิด
เราก็ต้องดิ้นรนนะแต่เรานอนอดตายได้ไงใช่ไหมก็ต้องมาขายก็มาจอดขายตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ขายมาตลอด แต่ทีนี้มาวันนี้ผมมาปุ๊บ เอ้านู่นมีปัญหาทั้งหมดเลย
ฝั่งนู้นผมบอกอ้าวแล้วผมมามาจอดตั้งนานแล้วสี่ห้าเดือนแล้วทำไมผมต้องไปคุณมีอภิสิทธิ์อะไรที่จะมาไล่คนอื่น เขาบอกจอดได้ต้องเสีย
ค่าจอดอ้าวเสียค่าจอดเอาใบเสร็จมาก็บอกว่าให้เจ้าหน้าที่เศรษฐกิจนะเขาเป็นคนจ่ายเขาบอกอ้าว

ไม่ใช่เข้ากระเป๋านี่เข้ากระเป๋า
ผมต้องไปเสียด้วยเหรอผมจอดในถนนหลวงอะ

ฟุตบาททางสาธารณะทั้งหมด ใช่ไหมคือขยายความเพิ่มเติมเนี่ยพี่มโนเขาบอกว่าไม่ได้จอดบังร้านขายเสื้อ เป็นทางสาธารณะ
ของแม่ค้าเสื้อผ้านะเพราะว่าร้านเนี่ย

จอดรถขายมาห้าเดือนแล้ว
ถามว่าที่เป็นเรื่องขึ้นมาเพราะอะไร

ร้านขายเสื้อผ้าเนี่ยปกติ

แต่ตอนนี้เขาขยับเข้ามาเรื่อย

แล้วมันมาถึงตรงจุดที่ผมจอดรถกันอยู่เนี่ย

จอดรถขวางหน้าเขายังไง

จะขายตรงนี้เนี่ยต้องมาเช่าที่ฟุตบาทด้วย

ถ้าไม่เช่าไม่จ่ายก็ให้ย้ายออกไป

ฟุตบาทมันของใครอันนี้พ่อค้าส้มโอ

ฟังฝั่งทางแม่ค้า

พี่แสงดาวนะนางสาว

นางสาวแสงเทียนนามสกุลแสงดาว

คือพี่คำแพงเนี่ยเจ้าของร้าน

เธอบอกว่าอย่างนี้จุดที่เธอ
ตั้งขายเสื้อผ้ากับสินค้ามือสอง

นี่คือที่ดินของครอบครัว
ของพี่มีอยู่สิบเก้าไร่

ที่มันติดกับฟุตบาทด้วย

ตรงนี้ที่ดินของเธอเธอขาย

ทางด้านข้างยาวออกไปเรื่อย
ซึ่งมันคือที่ดินของเธอไงนะ

ทีนี้เพลอขยายออกไปขยายออกไป
มันก็ไปถึงจุดตรงฟุตบาท
ที่มีรถเขาขายส้มโอจอดอยู่

ขยับรถออกไป ถ้าไม่ขยับออกไป

พี่พี่ก็ขึ้นมาอยู่กับเขา

ก็คือถ้าเราไม่ทำอย่างนี้

เขาก็มากีดขวาง

มันไม่ใช่ว่ามันนาน
ฉันขอร้องให้คุณแค่นี้ได้ไหม

อ้าวคือมันคนละมุม

คือใครจะผิดใครจะถูกเนี่ยเอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลเมืองพลเนี่ยเขาเห็นคลิปแล้วเขาลงมาตรวจสอบแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็มาคุยกับทั้งสองฝ่ายนั่นแหละแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับ
เทศกิจบอกว่ายังไงก็ปรณีประนอมกันเถอะนะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทางฝั่งของพ่อค้าส้มโอยืนยันว่าจะจอดรถขายที่เดิม
ส่วนแม่ค้าขายเสื้อผ้าเขาบอกเขาก็ขยายหน้าร้านจากที่ดินของเขาเนี่ย
มาถึงหน้าถนนตรงนี้แล้ว แล้วมาจอดรถตรงนี้มันบังหน้าร้านเขา
เรื่องมันเลยยังไม่จบ เดี๋ยวเราตามให้ต่อกันแล้วกัน ค่ะ
เดี๋ยวตามให้ต่อกันแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะลงเอยยังไง
แต่ท่านผู้ชมหลายคนส่งข้อความมาบอกเอ้ามันที่สาธารณะไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะการจะมาขายของบนทางเท้าหรือ ว่ามาจอดรถขายของข้างทางมันก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาไปดูว่ามันทำได้หรือเปล่าคือทั้งหมดทุกร้านเลยนะ ครับ เทศกิจเข้ามาแล้วล่ะ